เศร้ากันนะฮะเมื่อนักแสดงหนุ่มนะครับ
นักแสดงซีรีส์ชื่อดังอย่างเรื่องเคว้ง
เสียชีวิตลงด้วยวัยยี่สิบห้าปี
ไปพบศพอยู่ในห้องนอนในคอนโด
หลังจากที่คุณแม่ติดต่อไม่ได้แล้วไปดูเนี่ยเหมือนกับนอนแล้วเสียชีวิตไปเลย
วันนี้ผลชนะสูตรศพเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับ แพทย์ระบุว่าระบบการไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลวนะครับส่วนผลชนะสูตร
ที่ชัดเจนเนี่ยทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าน่าจะรอ
อีกสักประมาณสามสัปดาห์นะครับอย่างละเอียดถึงจะออกมานะครับ
จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าบีมประพังกร
ก่อนหน้านี้เคยป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อเดือนมกราคมนะครับ
ก็รักษาจนหายดีแล้วยี่สิบสองมีนาคมก่อนจะเสียชีวิต
ตอนเย็นเย็นเนี่ยเพิ่งไปเตะฟุตบอลมานะฮะ
หลังจากนั้นคุณแม่บอกติดต่อไม่ได้
จนยี่สิบสามมีนาคมคือเมื่อวานนี้แม่ก็เลยไปดูที่คอนโด
ไปถึงเนี่ยพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
คุณแม่ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
แต่ว่าอยากทราบผลอย่างละเอียดซึ่งต้องรออย่างอีกสามสัปดาห์นะครับ
ขณะเดียวกันบรรดานักแสดงในวงการบันเทิงบุคคลต่างที่เคยร่วมงานกัน
ก็ล้วนแต่ช็อกไปกับเหตุการณ์จากไป
ถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งอีกคนนึงของเมืองไทยเลย
กำลังมีผลงานอีกเยอะแยะไปหมดที่รออยู่
เพื่อนสนิทคนหนึ่งก็คือน้องแพทชายานิดนะครับนี่เป็นนักแสดงสาว
เคยถ่ายทำซีรีส์เคว้งด้วยกันถึงครึ่งปีบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
นี่ฮะน้องถึงขั้นร้องไห้เลยบอกช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เพิ่งโทรนัดกันจะไปกินอาหารญี่ปุ่นในในสัปดาห์หน้านะฮะ
คือเพื่อนเนี่ยเป็นคนเก่งมาก อยากจะบอกมานานแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่เคยชมเพื่อนเลย
สุดท้ายเพื่อนมาเสียชีวิตไปก่อน
คือเพื่อนก็แบบ ก็ ก็ไลน์มาบอกในกลุ่มอะไรเงี้ยว่าแบบเออ เออบีมันแบบไปสบายแล้วนะอะไรก็ตกใจมากเลย
ก็ยังแบบ นั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเออวีมึงเบี้ยวนัดกูนะอะไรอย่าง
เคยชมมันเลยว่าจริง ๆ แล้วมันแบบ มันเป็นคนเก่งมากเลยอย่างเงี้ย คุณผู้ชมคะวันนี้กลุ่มเพื่อนนักแสดงได้ไปร่วมพิธีรดน้ำศพที่วัดเทพลีลาพระอารามหลวงนะคะ พิธีนี้จัดขึ้นเป็นการภายในมีแค่คนในครอบครัวและเพื่อนร่วมวงการ คุณผู้ชมดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
คือตั้งแต่ตั้งแต่เราเล่นน้องใหม่กันมา
เราก็เป็นรุ่นแรกที่เราเราอยู่ด้วยกันมาเป็นเป็นสิบปีทุกวันนี้ถึงมันมันจะไม่มีน้องใหม่แล้ว
แต่ว่าเราก็ยังติดต่อกัน
ยังพยายามแบบนัดเจอกันอยู่ค่ะ

สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะจะมีพิธีชาปนกิจยี่สิบเก้ามีนาคมนี้
เวลา สิบหกนาฬิกาทีมข่าวของเราขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปด้วยค่ะ